ที่กันที่น้ำตาลพิจักขณาค่ะ เธอคนนี้เนี่ยตอนนี้หลายคนชมว่าดูดีขึ้นแบบผิดหูผิดตา
แต่เธอก็ปฏิเสธเลยนะคะว่าไม่ได้ไปทำศัลยกรรมมาอย่างแน่นอน เพียงแค่ออกกำลังกายแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ
นางเอกสาวตาคมน้ำตาลพิจักขณาเป็นปลื้มเลยค่ะคำชื่นชมจากหลายๆคนที่ลงความเห็นว่านับวันนั้นเธอยิ่งดูสวยสดใสขึ้นถนัดตา
แต่ก็ขอปฏิเสธข้อสงสัยนะคะ ที่มีบางคนค่ะคาดเดาว่าเธอนั้นแอบไปพึ่งมีดหมอทำศัลยกรรมมา
โดยชี้แจงเลยค่ะว่าทั้งหมดนี้เกิดจากการขยันดูแลรูปร่าง ผิวพรรณนะคะ ด้วยการเข้าสปา แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ
ส่วนในอนาคตนั้นจะพึ่งศัลยกรรมหรือไม่นางเอกสาวรับเลยค่ะว่าอาจจะไม่ถึงขั้นขึ้นเขียงผ่าตัดซะทีเดียว
แต่คงมีฉีดเสริมเติมแต่งมากกว่าเพื่อให้ตัวเองนั้นดูดีให้เหมาะกับงานในวงการค่ะแต่ส่วนตัวก็ไม่ได้แอนตี้เรื่องนี้นะคะ
หลายคนก็ทักมานะคะใช่ก็ตามปกติเลยค่ะทุกคนก็แบบสวยขึ้นไปทำอะไรมา
ตอนนี้ยังไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมค่ะยังไม่ได้แบบว่าไปศัลยกงศัลยกรรมอะไรยังไม่มีค่ะ
ก็อาจจะดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นค่ะเมื่อก่อนแบบไม่ค่อยรู้จักหรอกความสวยความงามเนาะตอนนี้ก็โตขึ้นแล้วก็ด้วยอาชีพนักแสดงในวงการบันเทิงอะไรเงี้ยเราต้องใช้รูปร่างหน้าตาอยู่แล้ว
อนาคตข้างหน้ามีแพลนไหมคะที่จะไปศัยกรรมตรงไหนบ้างอะไรอย่างนี้
ต้องบอกว่าตัวเองเป็นคนที่ซุ่มซ่ามมากแล้วก็ ค่อนข้างที่จะแบบว่าชอบกิจกรรม adventure อย่างเงี้ยค่ะดำน้ำปีนผาอะไรอย่างเงี้ยการศัลยกรรมแบบถาวรขนาดนั้นคงจะเป็นเรื่องยากอาจจะปรึกษาคุณหมอแบบว่าเราเติมตรงไหนได้บ้างแต่งตรงไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องศัลยกรรมเสมอไปค่ะ